ไม่ผิดหรอกครับนั่นคือไฮโลฮะ เขาบอกว่าเขาบอกนะ เล่นกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่มหาสารคามครับ
บริเวณบาร์ขายเครื่องดื่มน่ะนะเอาไอ้ตารางแทงไฮโลมากางเอาจานมารองลูกเต๋า
แล้วมีฝากระติ๊บนะเอามาเล่นกันมีเจ้ามือรับแทงมีคนเล่นมีดื่มเหล้าไปด้วย
ใช้โทรศัพท์มือถือเอาไฟส่องให้ให้มองเห็นหน่อยนะฮะเล่นกันอย่างสนุกสนานด้านหลัง

ผมถึงถามว่าเล่นไม่สนุกหรือไงนะครับดนตรีเล่นไม่สนุกหรือไง
ถ้ามองดีเขาบอกจะเห็นโลโก้ของสถานบันเทิงด้วย
โอ้โหโพสต์ลงโซเชียลมีเดียไม่กลัวกฎหมายกันเลยหรือ
ล่าสุดตำรวจตำรวจสพเมืองมหาสารคามครับ
ตามคนในคลิปได้แล้วสองคนคือนาย ธรณิตนะฮะธรณิตกับนายธีรพงศ์
ส่วนอีกสองคนไม่สามารถติดต่อได้ตำรวจออกหมายเรียกให้มาพบเจ้าหน้าที่
พฤศจิกายนนี้ นายธรณิตกับนายธีรพงศ์เนี่ยยอมรับว่าเป็นคนในคลิปแหละนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาสี่คนไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง
ถนนริมคลองสมทวินกลางเมืองมหาสารคาม
ก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลจนเมาละคนนองครับคราวนี้
ก็เลยเกิดปรากฏแบบที่เห็นในคลิป
แต่ไม่ได้มีการเล่นพนันได้เสียกันจริงหรอกนะ
แค่เอาอุปกรณ์มาถ่ายภาพสร้างคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียครับ พากันเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆครับถ่ายเล่นหัวไปซื่อครับ บ่ บ่ครับแต่บ่บ่ได้มีเจตนาเฮ็ดให้ ผับหรือจัง
โอ้โหผู้จัดการผับเดือดร้อนสิครับ
รีบมาให้ปากคำกับตำรวจเลยบอกว่า
ทางร้านไม่มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของนักเที่ยวนะ

แจ้งความฮะเจ้าของร้านแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนักเที่ยวสี่ราย